จากเรื่องราวดีมาต่อที่พระเอกหน้าดีก่อนเลยละกันนะคะ
ออกอีเวนต์หลายคนสงสัยอุ๊ยทำไมเปลี่ยนลุค
ผมยาว ไม่เคยเห็นนางไว้ผมยาวขนาดนี้เลย
อันนี้คือยาวสุดแล้วนะก็อย่างที่บอกไป
แฟนไม่ค่อยได้เห็นอุ้ยเหมือนพระเอกญี่ปุ่นเลยนะคะ
ไม่ต้องแปลกใจเออหรือว่าสงสัยนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่ามันเป็นลุคที่แบบเป็นลุคในละคร
ตอนนี้ค่ะกำลังเดินหน้าถ่ายทำละครอยู่นะคะ
แต่พอถามว่าคิดจะไว้ทรงนี้เลยไหมเจ้าตัวบอกไม่ดีกว่าครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบสระผม
โดยเฉพาะใครรู้ไหมแจ๊คแฟนฉัน
เออนะคะงานนี้โอ้เขาจะรับไหมนะคะ

มีหลายคนปรึกษาเข้ามา

สอนสอนเล่นสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตหน่อย

แต่ก็เห็นรู้สึกพี่ซาร่ามั้งกำลังจุงอยู่

ภาพแล้วผมว่าบอกว่าแจ็คเอออย่าเล่นเลยร้องเพลง

เลยร้องเพลง ดีแล้ว เอานะแซวกัน ให้แจ็คร้องเพลงเนาะแต่คนที่ฟังแจ็คร้องเพลงก็บอกให้แจ็คมาเล่นนี้
สงสารแจ๊คเลยอะ